เหมือนกับว่ามันจะรวบยอด
ส่วนมากทุกปีเนี่ยเราก็จะคริสต์มาสปีใหม่วันเกิด
ก็จะรวมเอ่อรวมตัวกัน
ก็จะไปฉลองกันที่หัวหินทุกปี

ถึงแปดหลักไหมครับพี่พิม ตัวเลขที่กรอกความตามมา เราก็พยายามแบบ เพ่งดูนับศูนย์อยู่ว่ากี่หลัก

พี่เจไม่ได้ให้มาเติมเองใช่ไหมคะพี่ปิ่มเลขศูนย์ ก็เติมให้ เขียนแบบชัดเลยอะ เป็นตัวหนังสือเลยอะ ตอนรับมามีแอบลุ้นไหมคะพี่ปิ่มว่าเอ๊ะ ลุ้นสิ

เออ ไม่ ให้มาตลอดเลยใช่ไหม
ค่ะก็เพิ่งมีปีนี้
แล้วก็เหมือนกับ ช่วงนี้เขารู้ว่าปิ่นต้องใช้เงินเยอะ
แล้วก็ไม่ค่อยได้ออกมาทำงานเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
เหมือนแบบตอนนี้มีเพิ่งจะซื้อม้าตัวใหม่
แล้วก็เหมือนค่าใช้จ่ายมันเยอะเขาก็เห็นเราแบบ
ไปไหนเนี่ยไปแบงค์อีกแล้วไปแบงค์อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เลยส่วนมากพี่เจเขาจะเป็นคนชอบให้ gadget
จะให้โทรศัพท์ให้คอมพิวเตอร์ให้อะไรอย่างนี้
แล้วเราก็มีหมดแล้วเขาก็เลยคงนึกว่า

คือจริงแล้วจะเป็นพี่เจ้านายเนี่ย
เขาจะเป็นตัวตั้งตัวตีเสมอ
แล้วก็เจ้าขุนกับเจ้าสมุทรจะขอแจม
แต่ว่าตอนวันคริสต์มาสเนี่ยเขาก็เสียหน้าไปแล้ว

ก็จะมีเจ้านายคนเดียวที่หามาให้
แล้วก็เซ็นชื่อกันอะไรอย่างนี้

เขาก็เหมือนแบบไม่อยากน้อยหน้ากัน
ก็แอบไปสั่งพี่อีกคนนึง

ทีละคน น่า รัก คือ เป็นคนละชิ้นหรือว่ารวมกัน
ละชิ้นเลยค่ะ ตอนวันเกิดคนละชิ้นเลย

แม่จะเป็นคนที่ชอบอะไรที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่น
อะไรอย่างเงี้ย อย่างเจ้านายเจ้านายให้อะไร
เจ้านายให้ตอนวันเกิดให้แจ็คเก็ตสีชมพู

เขาก็ ให้เงิน
แล้วก็เป็นการ์ดเขียนอะไรอย่างนี้

ไปแอบเอากล่องหลุยส์วิตตองของคนอื่นมา
ทุกคนก็นึกว่าขุนให้หลุยส์วิตตองแม่เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย

เขารู้ว่าแม่ไม่ได้ชอบแบรนด์เนมอยู่แล้ว

กระเป๋าที่อยู่ในกระเป๋าที่อยู่ในกระเป๋าอีกที

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชื่นใจไหมคะพอลูกๆก็แบบว่าแบบให้ สัมผัสกับแรง

ให้แค่การ์ดแม่ก็น้ำตาไหลแล้วอะ
เป็นคนที่แบบอะไรก็ได้

ก็คือแบบเข้าใจว่ามันก็ต้อง

เหมือนตอนนี้คนจะพูดถึงน้อง

แล้วก็ต้นขุนเจ้าขุนมันบุคลิก

เพื่อนพี่เจเขาเอารถมาให้ลอง เอามอเตอร์ไซค์มาส่งหรืออะไรไม่รู้อะแต่

ทีนี้เขาก็เลยบอกไปขึ้นมากับพี่เดี๋ยวพี่พาไปซิ่ง
ก็นั่งรถพอลงรถมาก็ขุนก็แบบ

ซึ่งยังขับรถไม่เป็นเลยด้วยซ้ำ

อีแม่ก็เลยแบบว่าขอแจง

ชอบถ่ายรูปกับรถอยู่แล้วตั้งแต่เด็ก
ก็เลยเอามาให้ดูว่าแต่แต่ละช่วงของ
ว่าเจ้าขุนว่าเป็นอย่างเงี้ย เจ้าขุนก็คนชอบรถอยู่แล้ว ห่วงไหม ใช่ ใช่ค่ะ ห่วงสิ
ห่วงมากคือเขาแบบได้เลือดพ่อไปเต็มๆเลยค่ะ เรื่องความ

การแข่งขัน ความท้าทาย ความ
นความบ้าคลั่งอะไรอย่างเงี้ยได้ได้ส่วนเนี้ยของเจไป
ก็คือเจ็ตสกีเขาก็เล่น

ก็ มีข้อตกลงอะไรกันบ้างกับลูกๆว่าขนาดระดับไหนได้ระดับไหนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ ติ๊ก ก็
อยู่ในความดูแลตลอดทุกอย่าง

ไม่ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่
แต่เขาก็แบบงงว่าทำไมอะทำไมต้องเป็นข่าวด้วย

เขารู้สึกอึดอัดไหมคะว่าจะทำนู่นทำนี่คนก็มาจับตาจับผิดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
จะถามว่าอึดอัดไหมก็ไม่ถึงขั้นอึดอัด
เพราะว่าเราก็ทำตัวธรรมชาติอยู่แล้ว
แล้วอะไรที่เราไม่ได้ทำผิดมันก็ไม่เป็นไรก็อธิบายกันไป
แต่ถ้าบางอย่างมัน มันไม่ใช่จริงๆเนี่ย
ก็จะอธิบายให้ลูกฟังว่าเออเราก็ต้องเข้าใจนะ
เพราะว่าเราเหมือนแบบ เป็นคนของประชาชนแล้ว
ก็เหมือนพ่อเหมือนแม่เมื่อก่อนนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้เหมือนโซเชียลมีเดียมันก็ไวขึ้น มันไม่เหมือนสมัยก่อน
บางทีผิดถูกอะไรเขาก็โบลข่าวกันไปแล้ว
ก็เลยบอกว่าเวลาจะทำอะไรก็ต้องคิดนิดนึง
คิดก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่คิดอะไรเลยอะ
แต่คนอื่นเขาคิดเราก็เดือดร้อนเอง
ใช่ เพราะฉะนั้นก็ก็ทำตัวดีๆ เป็นคนดีๆ ปกตินี่แหละ

สวัสดีค่ะ
ติดแล้วออกแล้ว
ไม่ต้องโทรไปดูนะ